อันนี้คือที่โดนไฟไหม้ ตอนนี้เขาต้องรอไว้

ควันขึ้นเร็วมากเพราะเป็นบ้านไม้

ไฟไหม้แล้วก็โอ้โหแป๊บเดียวก็ลุกแดง